ไปเรื่องราวที่อยู่ที่โคราช

มาดูเรื่องของโครนผุดกันที่โคราชนะคะ

เบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมค่ะเมื่อวานนี้คุณทัศนัยรายงานไปแล้วใช่ไหม
มันมีโครนผุดขึ้นมาหลายต่อหลายพื้นที่เลย
ตอนแรกมันมีจุดเดียวเนอะ
แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยว

ทีนี้เจ้าของที่บอกว่าเฮ้ยมันขึ้นมาหลายจุดประมาณสิบจุดได้อะ
มันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วถ้าเกิดคนไปแล้วจมลงไปทำยังไง
ก็เลยมาตักแต่ไม่ได้ตักเพื่อไปทิ้ง
ตักไปใช้ตักไปกินตักไปพอกค่ะ
คือหนึ่งในนั้นเนี่ยคือนางรัศมีดิบประโคนวัยสี่สิบสามปี

เพราะว่าจับแล้วเนี่ยเนื้อโครนมันละเอียดไม่มีกลิ่น
เขาลองไปพอกหน้าช่วงหัวข้ามทิ้งไว้จนเช้าแล้ว
ปรากฏว่าหน้านิ่มมากแล้วก็ใสด้วย
กลับมาเอาไอ้ลาวาโครนเนี่ยไปพอกหน้าพอกตัวเพิ่มขึ้นอีกค่ะ

ไอ้หนามันสินิ่มจ้ะหนานิ่ม
แล้วบัดทีนี้มันมันมันสิบ่ฮาวหนาคือต้มทางอื่นนะจ้ะ

ทาไว้หมดคืนเลยทาไว้ตอนกลางคืน

บ่มีกินเลยจ้ะบ่มีกินเลย

ว่ามันแห่งบ่นั่นคือนั่นมันสิบ่

ชาวบ้านทั้งนครราชศรีมาทั้งชายภูมินะ
แห่กันเอาขวดน้ำเปล่า

จำนวนคนที่มาเนี่ยกว่าห้าร้อยคนเลยนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าโครนผุดมันมีมากขึ้น

เขาบอกว่าเอาไปพอกแล้วจะรักษาโรคปวดเมื่อยตามร่างกาย

ตักเอาน้ำที่ติดอยู่กับแนวโครนที่ผุดออกมาไปดื่มอีก
เชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้ค่ะ
มันไม่มีกลิ่นค่ะมันเหมือนแป้งอะค่ะ

มันไม่มีกลิ่นค่ะมันเหมือนแป้งอะค่ะ
พอกไปแล้วที่อาการปวดมันหายค่ะ ไป

ปวดข้อปวดตัวปวดขาปวดแขนเนี่ยค่ะ

อ๋อแต่มันก็ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องให้แห้งก็ได้จ้ะพอไปล้างออกแล้วรู้สึกว่ามันเบา

ก็บางทีก็สิบยี่สิบนี่แหละค่ะ

เหมือนแบบเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องการจะตักโคนอันนี้ไป

ที่เป็นการปรับสมดุลของน้ำที่อยู่

มันต้องผุดขึ้นมาเพื่อเป็นการปรับให้มันสมดุลกัน
ไม่ได้เกิดจากปรากฏการณ์ที่มันแบบ

นายทรงกรดประเสริฐทรงนักธรณีวิทยา
ชำนาญการจากสำนักงานทรัพยากรธรณี
เขตสองกรมทรัพยากรธรณี
เป็นหัวหน้าทีมงานวิจัยโครนผุดเลยนะคะ

ดินผุดหรือโครนผุดเนี่ยนะคะ

เป็นปรากฏการณ์ของน้ำในชั้นใต้ผิวดิน

ทำปฏิกิริยาเคมี
แร่ธาตุในชั้นดินเหนียว

แล้วก็ผสมกับดินในชั้นต่าง

จนมันผุดขึ้นมาเหนือผิวดิน
ขอเตือนชาวบ้านทุกคนเลยนะคะ
อย่าเอาไปกินเด็ดขาด

ร่างกายเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ย่อยดินนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือดิน ร่างกายเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ย่อยสลายดินได้และ
ที่สำคัญดินเนี่ยมันสกปรก

เชื้อโรคชนิดต่างเยอะแยะมากมาย

นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์อะไรกับร่างกายแล้ว
ยังอาจจะให้โทษด้วยค่ะ

ตามร่างกายทาถูพอกหน้า

อย่างที่บอกชั้นดินเนี่ยมันมีเชื้อโรงเชื้อโรคอะไรผสม

พอกแล้วแพ้ก็มีสิทธิ์

สังเกตเอาถ้าแพ้หาหมอด้วยนะคะ

สำคัญที่สุดคืออย่าเข้าไปใกล้บริเวณนี้

แล้วก็เนี่ยคือดินที่เราเหยียบอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะลึกลงไปข้างล่างอีกมันมีหลายชั้น
แล้วก็ผ่านทุกชั้นทุกชั้นทุกชั้นขึ้นมาไอ้โครนที่เห็นเนี่ยคือเศษดินจากแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่
เขาก็ปลูกพืชปลูกข้าวใช่ไหม
มันอาจจะมีสารเคมีตกค้างมาอยู่ใต้ชั้นดินก็ได้